แต่ว่าสิ่งที่เราไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของเศรษฐีใหม่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมคะใครอยากเป็นเศรษฐี ต้องเล่นนิว สาเตรียม แล้ว ว่าเอาใหม่คุณผู้ชมห้าสี่สามใครอยากเป็นเศรษฐี พี่ต้องเล่นใช่ไหม อะเอา ใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชัดนะสิชัดนะสิใช่ไหมถูกไหม โอ้ โหคือต้องเตรียมก่อน ถูก ต้อง
เตรียมแล้วยังไม่ยอมเล่นให้เลยคุณผู้ ชมดูวันสุดท้ายของปีแล้วนะ อะพี่ไพวันถึงกับไม่แปลอะ ครับอืม จะแปลยังไงฮะ โอ้ครับ คุณผู้ชมจะพาไปดูเศรษฐีใหม่กันหน่อยค่ะ สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดเมื่อวานนี้วันที่สามสิบธันวาคม นะคะ อืม
บาทค่ะ นางสาวสุวรรณาเล่าให้ฟังนะคะว่า วันนั้นเนี่ยไปจ่ายกับข้าวในตลาดสดเทศบาลสอง
ในตำบลตลาดหลวงแล้วไปเจอแม่ค้านั่งขายสลากอยู่
ตอนนั้นเนี่ยมันใกล้จะถึงเวลาประกาศผลรางวัลแล้วไง
แล้วทั้งแผงของแม่ค้าลอตเตอรี่คนนั้นเนี่ยมันเหลืออยู่เจ็ดใบ
เธอก็เลยอะเหมามาหมดเลยละกันสงสารแม่ค้า
ก็เหมามาเลยทั้งหมดเจ็ดใบพอประกาศรางวัลเท่านั้นล่ะค่ะ
โอ้โหมีสองใบถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ก็ปกติเป็นคนชอบทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารมาโดยตลอดค่ะ
ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมเธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพัน
ครั้งนั้นเนี่ยได้ไปเหนาะสามสิบล้านบาทเลยค่ะ
ปีที่แล้ว แล้วปีนี้ถูกอีกเหรอ ถูกต้อง ถูกอีก
บอกว่าเงินปีที่แล้วเธอแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ไม่ใช่สิแบ่งสองล้านบาทเอาไปสร้างบทที่วัดคลองห้วยโพ
แล้วก็เอาไปเดินสายทำบุญตามวัดต่างทั้งในอ่างทองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
ปีที่แล้วถูกสามสิบล้านแล้วก็ถูกข้างเคียงแล้วก็ถูกสี่เจ็ดร้อยกว่าใบ

ไม่ทราบอะ คือเราเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว ชอบทำบุญค่ะ ดวงแม่งสุดยอด ทำบุญไม่คิดอะ
มีวันนี้อีก
จริงทำบุญด้วยอะไรน่าจะไม่เกี่ยว
น่าจะอยู่ที่ใจเขาที่แบบอยากจะให้

เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้เคยได้ยินไหม
ยิ่งเราให้ไปเราจะยิ่งได้รับ
เบ็ดเสร็จสองปีคุณป้ารับไปสี่สิบสองล้านบาท
สุดยอดค่ะอีกคนนึงอยู่ที่ไหนคะพี่ก๊อฟ
พาไปที่มรยองนะฮะนางสาวแสงสุรีพงศุกร์คนนี้อายุสี่สิบ
เจ้าของสวนยางพาราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ
ก็ได้ไปสิบสองล้านจริงขอแค่นี้พอแล้ว

บอกว่าปกติแล้วจะซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด
งวดนี้ก็ซื้อมาสองใบระหว่างไปเที่ยวงาน

เหลือสุดท้ายและหกเจ็ดเป็นเลขที่ชอบอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่ครับ

แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนในการทำมาหากินต่อไปนะครับ
ส่วนเศรษฐีใหม่อีกรายนี่ค่ะ
ยังเป็นสาวน้อยวัยรุ่นอยู่เลยอายุยี่สิบสองปีเองนะคะ
นางสาวปานิสาประกิจรำ
เป็นชาวอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบได้ไปสิบสองล้านบาทเหมือนกัน
บอกว่าทำงานโรงงานอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ
แต่ช่วงปีใหม่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิด

ไปวัดไพรพัฒนาที่จังหวัดศรีสเกต
ไปกราบสรีระหลวงปู่สวงนะคะ
จากนั้นก็ไปเสี่ยงเซียมซีได้เลขหกมาไง

ซึ่งเพราะเอิญมันเหลือสองใบสุดท้ายเท่านั้นเอง

อายุยังเท่านี้มีแผนวางแผนการใช้การเงินหรือยัง
เธอบอกว่าปรึกษาพ่อแม่ก่อน
จะได้รู้ว่าจะวางแผนการใช้ยังไงนะคะ

อ่า เอ้า

ไปที่อำเภอบ้านดอกอำเภอดอกคำใต้ที่พยาวนะครับ
บรรดายาดแล้วก็เพื่อนบ้านไปร่วมแสดงความยินดี
กับนางสุธินพรมโลกอายุหกสิบ
อายุหกสิบเจ็ด มันก็เลขออกเมื่อวานใช่ไหม โอ้

ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลตามอายุของตัวเอง
ทำให้ถูกมาหนึ่งใบก็ได้มาหกล้านล่ะครับ
นางสุธินก็บอกว่าเนี่ยเก็บเงินไว้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวละแก่แล้วนะครับ

ให้ลูกหลานไปศึกษาเล่าเรียนกันต่อ
รวมทั้งแบ่งไว้ทำบุญบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็ให้ทานกับผู้ยากร้ายกับผู้พิการอยู่แล้วเป็นประจำ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกรางวัลด้วย
ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
ส่วนใครที่นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะฉันยังไม่ได้ตรวจเลยนี่นะ

ส่วนใครยังไม่ถูกงวดหน้ายังมี
เจอกันสิบเจ็ดมกราคมสู้ต่อไป

ทำไมส่วนใหญ่คนถูกเขาชอบแบบเฮ้ยใบสุดท้าย
หมดหมดแผงแล้วเอาใบนี้มาก็ถูกอะครับ
หรือว่าเราต้องไปเดินหาคนขายลอตเตอรี่ที่ที่มันเหลือไม่กี่ใบสุดท้ายทั้งแผง

ได้ไหม หมดหรือยัง หมดหรือยัง เงินน่ะ ไม่เคยถูกเลย แล้วแต่ดวง หมดแล้วเนี่ย
จะหมดแล้ว ซื้อไม่เคยถูกเลยอ้าวแล้วจะดวงแล้วกันคุณผู้ชม